หลายท่านที่มีความสงสัยกันมานานตกลงพระสงฆ์เนี่ย
ขับรถขี่รถจักรยานยนต์ผิดไม่ผิดอย่างไรจะเอายังไงกันดี
ล่าสุดมีคลิปคลิปนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวมีคำตอบให้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะฮะ
นี่ อืม เขาเอาไปโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก ใช่ค่ะ
เห็นไหม ถึงขั้นจีวอนปลิวกันเลยทีเดียว นะฮะ ค่ะ
เป็นจักรยานยนต์พ่วงข้าง ไม่รู้หลวงพี่จะรีบไปไหน นี่ฮะ
แล้วเพลงนี้ก็ ใช่ไงบวกกับเพลงเข้าไปด้วยค่ะ ใส่เพลงไว้ด้วยนะฮะ
อ่าก็มีผู้โพสต์เอาไว้นะครับ
ในแอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก นะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะตามภาพเลยครับ
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ย
พระสงฆ์ขี่รถแบบนี้ได้ไหม ใช่ค่ะคนถามเยอะค่ะ
มีข่าวเกี่ยวกับพระขับรถเนี่ยเยอะนะคะ ใช่อย่าว่าแต่ขี่รถเลย
ขับรถใช่ไหม เยอะแยะไปหมดนะครับ พอเกิดคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนายนรงทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะ
บอกว่า ล่าสุดเนี่ยทางพศนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้มีมติเรื่องกรณีพระพิสุสามเณรขับแล้วก็ขี่รถเนี่ยนะฮะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ออกมาแล้วนะครับ
ตกลงเป็นมติออกมาเลยนะฮะของพศ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็มหาเถรสมาคมนะครับ
มีมติแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินการกับพระพิสุสามเณร
ที่ไปขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์โดยให้บังคับใช้กฎหมายเช่นเดียวกับประชาชนโดยทั่วไปนะฮะ
เอาตามกฎของกฎหมายเลยนะฮะกฎหมายจราจรนะครับ
กฎเป็นอย่างนี้ครับถ้าหากพบว่าพระสงฆ์ทำผิดจากการขับขี่รถนะฮะ
ให้เอาผิดได้ไม่แตกต่างจากประชาชนทั่วไปนะฮะจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาตำรวจเขาเจอ
เขาจะอนุโลมใช่ไหมค่ะเห็นพระขับรถยนต์ขี่จักรยานยนต์
จะเป็นพระหรือว่าเป็นสมเนรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร
อย่างมากก็ไปให้เจ้าคณะปกครองท่านว่ากล่าวตักเตือน
นะครับเพราะว่าในกฎของสงฆ์เองก็ไม่ได้มีข้อห้ามเอาไว้
ถ้าจะมีก็คือโลกะวัชชะโลกติเตียนเพราะสมัยพุทธกาลเนี่ย
เรายังไม่มีรถค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอาบัติอยู่แล้วอะ
ขับรถแล้วอาบัติขี่รถแล้วอาบัติก็เป็นโรคติเตียน
จากทำความผิดอย่างอื่นก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเมื่อมหาเถระสมาคม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ใช้กฎหมายจราจร
เกี่ยวกับเรื่องการขับขี่รถเหมือนกับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยถามว่าแล้วจะผิดอะไร
ผิดก็เพราะว่า พระหรือสมเนรเมื่อมาบวชแล้วเท่ากับว่าท่านไม่ใช่ประชาชนทั่วไป
ท่านมาเป็นพระเป็นสมเนรนะเปลี่ยนสภาพจากคารวาสมาเป็นสงฆ์ ค่ะ
ชื่อที่อยู่สังกัดไม่ได้อยู่ตามทะเบียนบ้านแล้วไม่ใช่นายไม่ใช่เด็กชายแล้ว
มาเป็นพระแล้วและการทำใบอนุญาตขับขี่พระทำไม่ได้
นั่นเท่ากับว่าเมื่อเห็นพระขี่จักรยานยนต์แบบนี้ยังไงท่านก็ผิด
เพราะว่าไม่มีใบอนุญาตขับขี่แน่นอน ถูกต้องนะฮะ
เพราะฉะนั้นฝากไปยัง หลวงพี่หลวงพ่อ ทุกท่านนะฮะน้องสมเนรทุกท่าน
ค่ะขับขี่รถไม่ได้แล้วนะครับนะคะตำรวจเจอตำรวจจับเลยนะฮะ
ใช่ค่ะชัดเจนแล้วนะคะทีนี้ไม่ต้องถามแล้วชัดเลย